แต่คนเขาให้อะไรไว้ก่อนหน้านี้คุณผู้ชมครับ
มาดูมาดู ไม่ได้เลยนี่ฮะ แม่น้ำหนึ่ง แม่น้ำหนึ่ง ไม่ได้เลยไม่ เบอร์หนึ่งเลย ไม่เฉียดด้วยนะ
เท่ากับงวดนี้เนี่ยงวดเท่าไหร่ละ บกชวิน งวดที่ห้าแล้วไม่เข้า งวดที่ห้า งวดที่ห้า
งวดที่ห้าติดต่อกันพลาดเป้าและแม่น้ำหนึ่งแต่
แฟนคลับเขายังคงศรัทธาพารวยกันต่อ
เพราะแม่น้ำหนึ่งตอนแรกเขียนใส่กระดาษแบบนี้
แล้วก็มีการไปจุดทูปเป็นแนวทางแบบนี้สลับกล้องให้เห็นตึ๊ด
อะคนแฟนคลับก็แคปเอาไว้สุดท้ายแม่น้ำหนึ่งพลาดเป้าไปแล้วหนึ่ง
จากแม่น้ำหนึ่งไปต่อที่เจ๊กันหน่อยเจ๊ฟองเบียร์ตืดนี่
รัฐบาลไทยแปดห้าหกแปดห้าเจ๊ฟองเบียร์ก็ให้เอาไว้เหมือนกัน
สุดท้ายออกมาไลฟ์เมื่อวานกราบขออภัยงวดนี้หลุดจ้า
นะฮะเธอก็ซื้อเหมือนกันสองร้อยใบนะเธอซื้อไปสองร้อยใบ
แต่ก็เธอก็ไปถูกแปดสามมาสิบสองใบนะสุดท้ายแฟนคลับบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวตามให้กำลังใจงวดหน้ายังมีอย่างนี้นะฮะ
จากเจ๊ฟองเบียร์ไปอีกหนึ่งเจ๊เจ๊นุกเลขสายด่วนตืด
ให้มาแบบนี้แนวทางของเจนุ๊กคุณผู้ชมครับ
ก็ไม่เฉียดเหมือนกัน ค่ะ ก็ไม่เฉียดเหมือนกัน แล้วจริงๆก่อน
หน้านี้ที่เขาดังเพราะอะไรเขาเคยให้มาสี่งวดซ้อนติดติดกัน
คนก็ถูกไปแต่ล่าสุดผลลัพธ์ออกมามันก็พลาดเป้าไปค่อนข้างจะเยอะอยู่
สาวคนที่สี่นิดหน่อยเลขพารวยตืดออกมาแบบนี้
อันนี้ก็ไม่เข้าป้ายเหมือนกันครับงวดเมื่อวานนี้
เพราะเจ้าตัวให้แบบนี้นะฮะเขาให้อะไรอะ
แนวทางเป็นแปดสองแต่เมื่อวานเลขท้ายออกแปดสามเนอะนะฮะเนี่ยฮะแล้วก็มีการจุดทูปให้เลขสี่สาม
แต่สรุปสุดท้ายก็พลาดเป้าไปเช่นเดียวกันนะครับ
นี่เหรอ ตืดให้แนวทางแบบนี้นะฮะให้แนวทางแบบนี้กับแฟนคลับปังมาหลายงวด
แต่หยุดเอาไว้ที่เมื่อวานครับงวดวันที่หนึ่งตุลาคม
ก็ไม่เข้าไม่โดนเช่นเดียวกันนะครับ
งวดเมื่อวานนี้วันปราบเซียนเลยนะ
ปราบเซียนครับเจ๊ทั้งหลายแม่ทั้งหลาย
สาวที่เคยให้แนวทางไว้ก่อนหน้านี้ถูกพาดเป้ากันหมดทั้งห้าสาวนี้เลย โอ้โห
แต่มีที่ต้องมีการอวยยศให้

ไปดูพี่ปูพี่ปูคนดีคนเดิมผู้สื่อข่าวไทยรัฐประจำจังหวัดนครศรีธรรมราช

พี่ปูคือพี่ปูหรือว่าคุณภัยศาลนันทสุธิวารีเนี่ย
คือเขาไปทำข่าวเห็นไหม
เห็นแล้วใช่ไหมเห็นแล้วใช่ไหมคือมันมีงูเขียวไปรัดเขียดอยู่หน้าบ้าน
ใช่ใช่ใช่ แล้วมีน้องตุ๊กแกบุกห้องน้ำพี่ปูก็เลยถ่ายอะดูเลขที่บ้านซะหน่อย ที่เรา

ใช่ดูเลขที่บ้านซะหน่อยดูทะเบียนรถซะหน่อยแล้วมันก็เป๊ะเด๊ะขนาดนี้
เมื่อวานใครดูข่าวข่าวเช้าหัวเขียวเห็งตามตามกัน

ก็หน้าใหม่แล้วก็โทรมาย้ำเตือนกันด้วย
พี่ปูทุกทีที่มีเลขเนี่ยจะมีตัวประหลาดเข้าบ้านตลอดเลย

ผันตัวเองอวยยศไปเป็นเจ้าสำนักได้ก็ดีนะพี่ปูนะฮะ